อุบลรัชธานีเนี่ยโนรูเข้าตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำๆนะฮะ
ล่าสุดตอนนี้นะครับระดับน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้น
การระบายน้ำออกจากพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็พื้นที่ท่วมขังเนี่ย
ก็ยังทำได้ยากอยู่นะฮะคุณปิยชาติคงถิ่นอยู่ในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวรายงานสดเข้ามานะครับติดตามเลยนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรครับ
แม้ว่าพายุโนรูจะเคลื่อนผ่านจังหวัดอุบลราชธานีไปแล้วนะครับ
แต่ว่ายังต้องจับตาสถานการณ์น้ำท่วมกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าตอนนี้แม่น้ำมูลยังคงมีระดับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
อย่างจุดที่ผมยืนอยู่นะครับคือวัดท่ากกแห่นะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ระดับน้ำนะครับ
เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยจากเมื่อเช้านะครับ
ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรและไม่มีท่าทีนะครับ
ว่าจะลดลงนะครับซึ่งชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้นะครับ
ต้องอบพยพกันมาอยู่ที่วัดนะครับเพราะว่าที่บ้านนั้นระดับน้ำสูงขึ้นเยอะมากนะครับ
เกือบถึงชั้นสองเกือบถึงชั้นสองของบ้านแล้วนะครับ
ก็มาอาศัยนอนโอ้โหนี่มีโรงเย็นอยู่ด้วยนะครับ
คุณลุงครับที่บ้านนี่คือตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม อืม มาอยู่นี่กี่วันแล้วครับ อืม คือตอนนี้ความช่วยเหลือ แล้วอีก จะถึง ชั้นสอง สองวันครับผม
เห็นบอกยังมาไม่ถึงใช่ไหมครับ อืมกังวลไหมครับ ครับผม
ถ้าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างนี้ แล้วมาอยู่อย่างนี้กลัวไหมครับ กังวลครับ
กลัวครับ ครับผม แต่ก็ต้องทนอยู่ไปใช่ไหมครับ ครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้นะครับ
ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ผมก็ได้เดินทางลงพื้นที่ โนน หงทองนะครับ
ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
พร้อมกับคุณบินบรรลือฤทธิ์แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูนะครับ
เพื่อไปมอบของใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ประสบภัยชุมชนนี้นะครับ
อยู่ห่างจากแม่น้ำมูลพอสมควรนะครับแต่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ
และน้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวนะครับชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมหนัก
แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของพายุ
ก็ทำให้ฝนตกหนักน้ำจากจังหวัดอุบลราชธานี
ยะโสธรก็หลากลงมาทางลำเซบายเพื่อที่จะมาสู่แม่น้ำมูลนะครับ
ทำให้น้ำท่วมหนักนะครับบางจุดก็สูงเกือบสองเมตร
ไปฟังเสียงชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกันครับ
คิดว่าหนักไหมครับโนรู หนักหนักมาก ไม่เคยเจอเลย อ่า
ปีหกสองตอนนั้นป้าไปธุระที่จันทร์มีแต่ลูกอยู่กับแฟนเขา
ก็ก็ท่วมแต่ไม่ไม่ถึงขนาดนี้มันก็คลองนี้ก็ไม่ไหลมาหากัน
ครั้งนี้โอ้เร็วแรงมากเลยเก็บของไว้ไม่ทันตากของเต็มเลย
เมื่อคืนนี้ติดตามข่าวก่อติดเต็มที่เลยใช่ไหมครับ โอ้เต็มที่เลย

ขณะเดียวกันนะครับสถานการณ์รุ่มน้ำชีตอน
รุ่มน้ำมูลนะครับตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าระดับน้ำล้นตลิ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดระดับน้ำมูลที่สถานี เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยวัดได้
เก้าจุดสี่สิบ เมตรนะครับซึ่งห่างจากระดับปกติเจ็ดเมตร
ล้นตลิ่งไปแล้ว สองจุดสี่ศูนย์ เมตรนะครับระดับน้ำโขงที่อำเภอโขงเจียม
ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดเมตรกว่านะครับอีกสามเมตรก็จะล้นตลิ่ง
ซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าหากน้ำโขงหนุนสูงล้นตลิ่ง
น้ำชีน้ำมูลนะครับก็ไม่สามารถที่จะระบายลงสู่แม่น้ำโขงได้นะครับ
เนื่องจากตอนนี้นะครับมีน้ำจากหลายพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นจากลำชีจากลำเซบายนะครับในจังหวัดอำนาจเจริญ
ยโสธรไหลลงมาสมทบนะครับยังไม่รวมมวลน้ำจากต้นน้ำมูลนะครับ
ที่จะไหลลงมาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ก็ทำให้กังวลว่าระดับน้ำอาจจะท่วมสูง เทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หรือหนักกว่านะครับจากการเช็คอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ล่าสุดตอนนี้แม่น้ำโขงนะครับต่ำกว่าระดับน้ำมูลอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะครับ
พรุ่งนี้มีแนวโน้มว่าจะสูงกว่าระดับน้ำมูลเกือบหนึ่งเมตรครับ
นั่นหมายความว่าน้ำโขงหนุนสูงมวลน้ำที่อยู่อุบลราชธานีจำนวนมากตอนนี้
จะไม่สามารถระบายลงสู่แม่น้ำโขงได้นะครับนั่นก็น่ากังวลนะครับว่าพื้นที่
จังหวัดอุบลราชธานีอาจจะมีน้ำท่วมสูงและอาจจะหนักเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หรือมากกว่านะครับซึ่งจะต้องจับตาในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ
ปริมาณน้ำจะไหลลงมาเติมมากหรือน้อยเพียงใดครับ
ปิยชาติคงถิ่นรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณครับคุณปียชาติครับปัญหาก็คือณขณะนี้แม่น้ำโขงเนี่ย
เดี๋ยวจะสูงกว่าแม่น้ำมูล ระบายออกไปเนี่ย ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ต้องรอแม่น้ำโขงลดก่อน อืม